มีผู้ชายโทรไปแจ้งตำรวจบอกว่าสามีเขาถูกฆ่าตายภายในบ้าน
ตำรวจก็เดินทางเข้าไปโอ้โหขออภัย
ผู้ชายคนหนึ่งโทรไปบอกตำรวจว่าภรรยา
ภรรยาโดนฆ่าตายภายในบ้าน
ตำรวจก็เลยเดินทางเข้าไปแต่ไปดูศพภรรยาเขา
ทำไมมันเหมือนคนถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนัก

สอบไปสอบมาไอ้คนที่โทรแจ้งอะ

เหตุผลเรื่องเงินเงินทองทองอยากได้เงินเมียไม่ให้

บ้านหลังนี้เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้

ผู้ตายคือนางสมปองสุรัตน์อายุหกสิบเก้าปี

อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับ

สภาพส่วนเสื้อของกระเช้าลายดอกไม้
แล้วก็สวมผ้าถุงสีน้ำเงินนอนหงาย

ก็มีแผลที่บริเวณหางคิ้วซ้าย

ที่คอมีรอยสายไฟมัดอยู่ด้วยครับ

พร้อมกับสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้น
เลี่ยมทองอีกหนึ่งองค์

คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า

แล้วข้าวของในบ้านก็กระจัดกระจาย

พร้อมด้วยสามีของผู้ตายที่ไปแจ้ง

นายสำรวยบอกว่าเขาเป็นคนไปเจอศพเมียเขาโดนฆ่าตาย

ก็เลยโทรแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยเอ

มีคนเข้ามาขอซื้อพระพุทธรูป

คาดว่าน่าจะเป็นบุคคลนั้นที่เป็นคนร้าย
อันนี้สามีบอกแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อ

สุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจบอกว่าเขา
ฆ่าเมียตัวเองแล้วเขาเองก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าเมียตัวเอง
ถามว่าทำไปทำไมนะฮะญาติญาติบอกว่าสองคนนี้นะมีปากเสียงกันบ่อยทะเลาะกันบ่อยเหลือเกินนะ
ทะเลาะกันบ่อยครั้งสืบเนื่องมาจากว่าเมื่อต้นปีเนี่ย
ภรรยาเขาขายที่ได้เงินมาสี่แสนแบ่งให้ลูกห้าหมื่นที่เหลืออีกสักประมาณสามแสนห้าเนี่ย
ไปฝากธนาคาร เวลาจะเบิกต้องเซ็นสองคนผัวเมียเซ็นพร้อมกัน
แล้วนายสำรวยเนี่ย ผู้ก่อเหตุเนี่ยญาติบอกว่าเขามีเมียน้อย
อยากจะได้เงินอะไรประมาณนี้ไปคบหากับผู้หญิงอีกคนนึงต่างจังหวัดนะฮะ
แล้วก็เลยมีปัญหามีปากเสียงกันกับภรรยาตัวเองนะฮะส่วนตอนนี้ศพของผู้ตายนะฮะ
ตำรวจก็ส่งไปชนสูตรที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะฮะ
เพื่อไปหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะครับ